ไทยรัฐจอบประเด็นประเด็นแรกวันนี้เป็นเรื่องราวของอุบัติเหตุค่ะ
ที่จังหวัดสมุทรประการมีรถยนต์อเนกประสงค์ไปพุ่งชนรถจักรยานยนต์
แล้วก็เสียหลักชนกับเสาไฟฟ้าแล้วก็ที่พักรอรถโดยสารประจำทาง
หักโค้นได้รับความเสียหายเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ
มีผู้เสียชีวิตด้วยเรามีวินาทีในช่วงที่รถนั้นพุ่งชน

วินาทีรถยนต์พุ่งชนรถจักรยานยนต์อย่างจัง
เสียหลักไปชนเสาไฟฟ้าส่องสว่างข้างทางและสาราที่พักผู้โดยสาร
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นถนนซอยวัดศรีวารีน้อย อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ
ที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตหนึ่งศพคือนายสุพศเจริญศุกร์
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์สีแดงดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ห่างออกไปสิบเมตรพบรถยนต์อเนกประสงค์สภาพด้านหน้าพังยับ
และรถจักรยานยนต์สีขาวแดงพลิกคว่ำอยู่ริมถนน
นอกจากนี้ยังมีคนเจ็บเล็กน้อยอีกสามราย กู้ภัยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง
คนขับรถอเนกประสงค์บอกว่าขับรถออกมาจากบ้านพักมุ่งหน้าไปลาดกระบัง
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุมีรถจักรยานยนต์วิ่งข้ามเลนออกมาจากซอยขวาตัดหน้าอย่างกระชั้นชิด
เสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าและสาลาที่พักรอรถโดยสาร
ขณะที่รถจักรยานยนต์อีกคันวิ่งลงสะพานมาเบรกไม่ทันจึงชนซ้ำ
เช่นเดียวกับที่บริเวณสี่แยกไฟแดงถนนเพชรเกษมตำบลคลองหินอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถฟอร์จูเนอร์พุ่งชนรถกระบะที่กำลังเลี้ยวขวา ก่อนจะไปชนรถคันอื่นอีกสี่คัน
ซึ่งหนึ่งในนั้นคือรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนล้มอยู่ มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน
คือนางสาวสุจิตราชำนาญกิจเจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
หลังเกิดเหตุตำรวจเชิญเจ้าของรถทั้งหมดไปสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อดูว่ารถคันไหนฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจร
จนทำให้เกิดอุบัติเหตุมีคนบาดเจ็บดังกล่าว
ส่วนที่จังหวัดระยองเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนป้ายบอกทางริมถนนชายหาดแม่รำพึง
หมู่ห้าตำบลตะพงอำเภอเมืองตำรวจพร้อมกู้ภัยลงพื้นที่ตรวจสอบ
ในที่เกิดเหตุพบนายอภิชัยโสอุดมนอนเสียชีวิตในก่อยากข้างทาง ห่างออกไปเล็กน้อยพบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่
สภาพด้านหน้าพังยับและที่ป้ายบอกทางริมถนนมีรอยเลือดและเส้นผมผู้ตายติดอยู่
ขณะที่ญาติไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตเนื่องจากผู้ตายมักขี่รถไวและไม่ชอบใส่หมวกกันน็อก
เบื้องต้นตำรวจจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่อยู่ในจุดเกิดเหตุเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป